ที่อายุทยาครับก็มีเหตุรถเก๋งคันหนึ่งฮะเสียหลักพุ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมันครับ
โอ้โหเป็นเหตุระทึกเลยนะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
รถยนต์คันหนึ่งเสียหลักพุ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนี่ฮะ

คือเบรกนี้ไม่ต้องเหยียบเลยฮะดูว่าเข้ามาถึงตรงเนี้ย

นี่ถ้าพุ่งมาอย่างนี้ไม่ทันข่าวนะฮะ
เติมอะไรอียี่สิบหรือว่าเบนซินเก้าหนึ่งอะไรเนี่ยไม่ทันนะฮะ
เนี่ยครับโอ้โหเป็นปั๊มแห่งหนึ่งในตำบลพระขาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
พุ่งชนมาถึงตรงเนี้ยนะครับคือตอนที่พุ่งมาถึงด้านในเนี่ยนะ
ประตูเหล็กของปั๊มยังติดคาด้านหน้ารถอยู่เลยอะ คราบน้ำมันเครื่องเนี่ยโอ้โห
ขวดน้องขวดน้ำกระจัดกระจายไปหมดนะครับเจ้าหน้าที่ตอนนั้นต้องมาฉีดน้ำไว้ก่อน
ควบคุมความร้อนฮะป้องกันการเกิดประกายไฟ ส่วนคนขับที่บาดเจ็บ
ก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลโอ้โหตอนพุ่งเข้ามาเนี่ยนะอืม
น่ากลัวมากนะครับเนี่ยดูประตูรั้วยังเอามาด้วย
ใช่เพราะเป็นปั๊มน้ำมันไงถ้ามีประกายฟงประกายไฟอะไรขึ้นมามันน่ากลัวนะ
ใช่ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางลงไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่บริเวณถนนทางหลวงสามสองหกสามเส้นอายุทยาเสนาเนี่ยฮะ
เป็นถนนสี่เลนแบบนี้ไม่มีเกาะกลางถนนนะครับ
ก็มีการตีเส้นสีเหลืองเป็นเกาะกลางเอาไว้นะครับรถก็วิ่งผ่านค่อนข้างเยอะนะ
พื้นผิวถนนหากสังเกตให้ดีจะพบว่าถนนเป็นลูกคลื่น
เวลารถวิ่งผ่านมันก็จะโยกหน่อยนะโยกขึ้นโยกลงมันจะคลอนหน่อยนะครับ อืม
ส่วนทางเข้าปั๊มนะครับพบว่าที่พื้นปูนมีร่องรอยถูกเฉียวชน
ด้านหลังปั๊มมีชิ้นส่วนประตูเหล็กกองทิ้งเอาไว้
ชิ้นส่วนป้ายไฟแสดงราคาน้ำมันที่ด้านหน้าเนี่ย
ชิ้นส่วนอะไรรถยนต์อะไรพวกนี้เขาก็มากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
นายอูมินหรือว่าโป๊ปเป็นพนักงานของปั๊ม
บอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณหกเจ็ดโมงเช้ากำลังให้บริการลูกค้าอยู่
จู่ได้ยินเสียงดังมาจากถนนนะฮะก่อนจะมีรถเก๋ง
ซึ่งดูจากลักษณะแล้วไม่ได้ขับมาเติมน้ำมันแน่ นะ ใช่
เสียหลักพุ่งเข้ามาในปั๊มตรงที่พวกเขากำลังทำงานกันอยู่
ก็เลยพากันวิ่งหนีครับรถคันนี้ก็พุ่งเข้าไปชนกับ
แพ็คน้ำเปล่าที่วางไว้บนพาเลสไม้ พอตั้งสติกันได้
ก็รีบเอาถังดับเพลิงไปฉีดใส่รถนะครับกลัวว่าจะเกิดเพลิงไหม้ขึ้น
ส่วนรถยนต์คันนี้ผู้หญิงเป็นคนขับนะครับ
มากับแฟนนุ่มแล้วก็ลูกชายอีกสองคน
หญิงสาวเนี่ยคนขับเนี่ยอยู่ในอาการตกใจเด็กที่มาด้วยก็ส่งเสียงร้องนะครับ
เพราะว่าตกใจ ส่วนพวกเด็กปั๊มเขาก็ตกใจเหมือนกัน
บอกว่าโอ้โหนี่ตั้งแต่มาทำงานที่ประเทศไทยนะ เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก
มาจากโน้น ผมก็มาเซมาแล้วเวลาพอเห็นก็มันก็เซเข้ามา เข้ามาแล้วก็ เราก็มาเข้าพุ่งมาออกมาทางนี้ แล้วก็เราก็วิ่งหนีเลยสิเพราะว่าโดนโดนไอ้ลูก
กันไปแค่นั้นแหละกันไว้ก่อนตกใจมากแล้วเพราะว่าเหตุการณ์นี้เพราะว่ามันเป็น พุ่งตรงมาก็เราก็เราก็ตกใจเหมือนกันนะ

โป๊บอกกลัวมากกลัวไฟลุกไง ใช่
บอกบอกโอ้โหทำงานที่เมืองไทยมาไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
นี่โชคดีไม่โดนตรงจุดที่เป็นที่หัวจ่ายเติมน้ำมันเขานะ
ไปโดนพวกที่เป็นแพ็ควางน้ำดื่มเอาไว้ให้เวลาเติมน้ำมันไง โอ้ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้หญิง
ที่ขับรถคันนี้ นางชาลิสานะคะเขาอยู่ที่โรงพยาบาลราชธานีในตัวเมืองจังหวัดพระนครศรียุธยา
ก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีรถมันพุ่งไปแบบนี้
แต่เธอก็ไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์อะไรมากนัก

แต่ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่า วันเกิดเหตุนะคะ
เธอกำลังเดินทางไปทำธุระที่จังหวัดสุพรรณบุรีเธอเป็นคนขับสามีนั่งเบาะหลังเพราะว่าต้องดูลูกชายสองขวบคนนึงหนึ่งขวบคนนึง พอมาถึงจุดที่
ก่อนจะถึงปั๊มอันนี้นะคะตอนนั้นขับเร็วเหมือนกันขับ๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วกำลังเหยียบคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็วไปอีกอะค่ะ
จู่รถเสียการควบคุมเสียหลักแล้วก็พุ่งไปเลย
พุ่งไปในปั๊มน้ำมันชนกับแผงเหล็ก
แล้วก็ขวดน้ำที่เรียงเอาไว้ค่ะ
บอกเลยว่าโชคดีจริงที่ไม่เป็นอะไรมาก
เพราะในรถไม่มีใครคาดเข็มขัดนิรภัยเลย

ไม่ได้คาดตัวเธอเองเนี่ยนิ้วชี้ขวาหัก
แล้วก็มีรอยช้ำที่ขานิดหน่อยแค่นั้น
แต่เธอตกใจมากห่วงลูกไง
แต่เธอก็ยืนยันว่าคือไม่รู้จริงนะว่าทำไมรถถึงเสียหลักขนาดนี้
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าถนนตรงนั้นไม่เรียบ

เดี๋ยวจะเอารถไปเข้าศูนย์ไปตรวจสภาพหน่อย
เพราะว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมยังไม่ได้เอาไปตรวจเลย
รถตอนนี้ก็เลยไปจอดอยู่ที่สพพระขาวอะนะคะ
สภาพคือพังทั้งคันและไม่มีประกันภัย
พังแบบนี้แล้วไม่มีประกันนะคุณภาคภูมิ

แสนนึงอย่างน้อยปั๊มเขาเสียหาย
เดี๋ยวรักษาตัวเสร็จเธอบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับทางปั๊มอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องยังไงบ้าง
คือเฉพาะของปั๊มเนี่ยเขาแจ้งไว้แล้วว่าแสนนึงใช่ไหม

เจ้าตัวก็บอกว่ารถเสียการควบคุม

แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับเดี๋ยวรอให้รักษาอาการบาดเจ็บให้หายดีก่อนนะครับ
แล้วก็จะ ตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแล้วก็สารเสพติดด้วยนะครับ
ผลตรงนี้ให้โรงพยาบาลเขาตรวจเดี๋ยวรอผลตรงนี้ด้วย
ถึงจะค่อยว่ากันเรื่องของการแจ้งข้อหา